ข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ

แต่ก่อนพี่ทิเป้เขามีแค่นี้นะสีสัน

ต้องมีอารมณ์สีสัน

อ่าคืออ๋อยามเช้ามา มีความหมายนะคุณ ต้องมีความหมายนะครับ
เชื่อไม่เชื่อยังไงนะครับอยู่ที่สูตรและลีลา
ผมว่าเราไปดูข่าวกันดีกว่าสีสันแบบนี้มีเด็ดแค่ไหนนะครับ
อย่าลืมอย่าพลาดติดตามชมได้เลยครับ ดนตรีไร้พรมแดนจริงๆครับคุณผู้ชมครับกีตาร์เริ่มบรรเลงคุณยายก็มานั่งแจมหาอุปกรณ์ง่ายๆที่อยู่ในบ้าน

ดนตรีไร้ขีดจำกัดจริง
มนุษย์คือผู้สร้างงานศิลปะโดยแท้
ขอให้ได้คิดเถอะครับอยากให้เป็นอะไรย่อมทำได้
เล็ดพืชที่วางอยู่ต่อหน้าสาวน้อยคนนี้
บอกว่าทำเป็นภาพอะไรก็ได้

ค่อยเติมเสริมภาพที่ออกมา
นั่นก็คือรูปม้าครับ
ความคิดสร้างสรรค์โดยแท้ครับผม
ใครทำใครเล่นใครใคร
ใครเล่นจนพังสารภาพมาเลย

รับมาเลยหลักฐานเห็น
เห็นอยู่ว่าใครมีร่องรอยมีจุดสังเกต

ส่วนน้องเขาไม่มีร่องรอยเขาไม่ผิด
รับโทษมาเลยจะขอโทษยืนขึ้น
แล้วก็หมอบลง เท่านั้นแหละจบเลย
เตรียมเครื่องพริกแกงให้พร้อม
ข่าตะไคร้มาสูตรเด็ดใส่เข้าไปครับ
นำไก่ทั้งตัวมาล้างน้ำให้สะอาด
เครื่องปรุงทั้งหมดลงในท้องไก่

พอกดินเหนียวให้ทั่วตัวปั้นเป็นก้อนแล้วก็นำไปตั้งไฟ
สุมไฟเข้าแรงดินเหนียวไหม้จนเป็นสีดำ
แล้วก็ทำน้ำจิ้มรอไว้เลยครับคุณผู้ชมครับ
มัมได้เลย เห็นแล้วหิวเลยล่ะครับ
นี่แหละครับเขาเรียกว่าไก่ใต้ดิน
ถ้าเป็นแบบนี้นะทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ แม่ถ้าใจดีนะครับถ่านใต้ดินก็จะดีกว่านี้นะครับ
ไก่ขันมาทีเดียวนะครับ คลิปดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ทักทายแล้วก็ทำท่าแบบนี้นะครับ เข้ามาที่ inbox เพจไทยรัฐทีวีนะครับ เราจะนำเสนอให้ท่านคุณผู้ชมได้นำเสนอตีแผ่แบบนี้แหละครับ หมดไปแล้วนะครับ
ทิศเป้ขออนุญาตลาไปก่อน
สวัสดีครับ ไปแล้วครับ